ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัด

ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความทุกข์ของคนเราต่างที่มาต่างเหตุปัจจัยต่างกันนะครับ
แต่สำหรับเสาหลักของครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
เธอมีอายุในวัยใกล้เกษียณและมีโรคประจำตัว
แต่สองสิ่งนี้ยังไม่ทุกข์เท่ากับการที่
แบกความหิวของแปดชีวิตที่เธอต้องดูแลไว้ในบ้าน
เราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ชื่อพรศรีวิสารสุภานนท์

อายุห้าสิบสามปี

บ้านของเรามีทั้งหมดแปดคนนะคะ

แล้วก็หลานอีกสี่คนที่ป้าต้องรับผิดชอบ
สามีป้าก็โดนรถชนค่ะ

ขาขวาเส้นเอ็นขาดสี่เส้นส่งผลคือเดินไม่เหมือนปกติ
ยกของหนักไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ไหว
ต้องคอยช่วยภาษีขายของ ดูแลส่งหลานไปโรงเรียน
พ่อตอนนี้ก็คือแก่มากแล้วค่ะก็อยู่บ้าน
ขาไม่เคยไม่เคยได้ไปที่ขาชาด้วยเดินไม่เคยได้
ตาก็ไม่ค่อยดีนะ ฝ้าๆนะดูหนังสือต้องใส่แว่นตา
เวลาหาหมอก็ก็ให้พาเราไป
น้องชายก็เป็นมะเร็งที่ลำไส้
คือพี่สาวเขาช่วยการกินอะไรก็พี่สาวเขาช่วย
พอผมก็ทำอะไรไม่ได้แกก็หาตังค์ก็ไม่ค่อยได้

เพราะตอนนี้รายได้แล้วแต่บางวัน
บางทีลงทุน สองพันสองร้อย ขาย สองพันแปดร้อย สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย
ป้าหาไม่พอกับรายจ่าย

ป้าต้องส่งเขาวันละแปดร้อยบาท
ทำอย่างนี้ทุกวันเลยจนว่าเราจะไม่ไหวแล้วอะตอนนี้

คือสถานการณ์คือมีวันหนึ่งส่งหนี้จะหมด

ป้าก็มีมาม่าอยู่สามห่อ

ทำไมหลานต้องมากินแบบนี้ด้วยสงสารหลาน
บางครั้งหมดทุนป้าก็เอาผ้าเก็บผ้ามือสองไปนั่งขาย
ขอให้ได้ตังค์เพื่อให้หลานได้กินข้าวมีตังค์ไปโรงเรียน
ถ้าวันไหวนะไม่ได้ขายของคือจะนั่งเงียบกันอยู่ในบ้านนี่แหละ

กลัวเกิดขึ้นกับตัวหลานแล้วก็ป้าด้วย
ไม่ให้หลานออกไปข้างนอกเลยป้ากลัวมาก
ถามว่าทรมานไหมทรมานนะ
ถ้าเรามีให้เขาเราก็สบาย
เราไม่มีให้เขาเราต้องคอยหลบเราต้องคอยแอบ
จากที่ป้าไปกู้เข้ามาสองหมื่นใช่ไหมคะ
แล้วป้าแบบผ่อนส่งไม่ตรงเขาอะ

ตอนนี้นะคะเป็นสองหมื่นห้าแล้ว
ป้าค้างเขาเกือบยี่สิบวัน

นะ ได้ป้า ป้าต้องจ่ายวันนี้ วันนี้ป้าไม่มีจริงจ้า ป้าขายของไม่ ได้ป้าขอแล้วป้าได้ป้า ได้

ถ้า

เลยจะหาเงินไม่ได้เลย

ว่าวันนี้ผ่านไปพรุ่งนี้ก็ต้องเจออีก

อยากขายของหนู

ป้ามีหลานนี่แหละเป็นกำลังใจป้าไง
เป็นห่วงสุขภาพร่างกายย่ามากค่ะ
เพราะย่าตอนนี้ก็แบบป่วยด้วย
ถ้าตื่นเช้าบางครั้งครับบ้านมันหมุน

ยายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ

แกเหนื่อยมากนอนก็นอนน้อย

กว่าจะได้นอนก็สี่ห้าทุ่ม

ป้าห่วงหลานมากห่วงจริง

ยงทางบ้านอยู่ดี วันนี้ยังไกลสุดซอย ปรึกษาน้ำตา บ่อยๆ อย่ามองบ่เห็นทางไป ย่าจะห่วงคนในครอบครัวมากกว่าตัวเองค่ะ

หนูเป็นห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายของย่าค่ะ
หนูอยากให้ย่าแข็งแรง

เพื่อนแท้คือใจที่ยังสวย
บ่ยอมสิ้นหวัง
เก็บฝันจางจางก็เป็นพลัง
เลี้ยงแรงใจ
ถ้าป้ามีเงินสักก้อนป้าจะรีบใช้หนี้เขาก่อนเลย

เพื่อให้ลูกให้หลานเขาจะได้ไม่ลำบาก
เงินแค่สองหมื่นบาทนี้นะครับ
ไม่มากเลยสำหรับหลายครอบครัว

แต่สำหรับบ้านนี้ครอบครัวนี้ครับ

ที่ต้องกู้มาเพื่อทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง

นำความทุกข์แสนสาหัสมาสู่ป้าศรี
ไปพูดคุยกับป้ากันครับว่า
เขาได้กำลังใจจากที่ไหนกัน

สองหมื่นเนี่ยป้าศรีไปกู้เขานานหรือยังครับ
เดือนได้ค่ะสามเดือนกว่านิด
สามเดือนกว่าก็คือเพิ่งผ่านมานี่

ส่งเขามั่งส่งวันละแปดร้อยค่ะ
นี่ขาดส่งมานานแค่ไหนล่ะป้า
ตอนนี้ก็ร่วมยี่สิบวันได้แล้วค่ะ

ให้ไม่มีเงินส่งดอกส่งต้นให้เขาเขาจะยึดรถ รถเข็น รถเข็นที่เห็นอยู่ในเรื่อง ราวนั่นนะ ใช่ ใช่แล้วป้าขอเขาบอกอย่าเอาไปเลย มันเป็น หัวใจที่เราจะต้องขายของเป็นรถเข็นคันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ป้า ถ้าเผื่อว่าเราไม่มีเงินใช้ให้เขาจริงแล้วเขาต้องมายึดรถเราไปจริง
ป้าจะทำยังไง
นั้นป้าก็ขอเขาแล้วถ้าเขาไม่ให้ป้าป้าก็หมดปัญญาแล้ว
ป้าก็ต้องหาทางอื่น ที่ไหนก็ได้ขอให้ได้ให้หลานลูกไปโรงเรียน
เขาก็บอกเขาจะไปหักเป็นดอกอีกป้าบอกขอเถอะสงสารป้าเถอะป้าก็ไหว้ขอเขา
เขาก็บอกว่าไม่รู้แหละต้องหามาให้ได้
ป้าก็ทำสุดชีวิตแล้วว่านี่ไงป้าก็ต้องใช้แต่ขอเวลาป้าหน่อยแค่เนี้ย
เคยคิดที่จะหนีไปอยู่ที่อื่นไหมครับ
ไม่คิดค่ะป้าไม่หนีเพราะป้าหนีไปไหนไม่ได้
แล้วไหนจะพ่อที่แก่แล้ว ไหนจะน้องชายที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมั่ง
เพราะว่าเขาก็ให้คีโมอยู่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง

อ้อนี่เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้ก็แข็งแรงดีใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้นะครับเห็นสภาพแบบนี้ก็คือ
ปกติแล้วครับขาเดินไม่ได้เดินได้แต่ว่าไม่ถนัด ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับมันปวดมันอะไรยังไงบ้างไหม มันชาผมชาสองข้างเลย ทีนี้พอมันทำอะไรไม่ได้ถนัดอย่างเงี้ยลุง นั่ง
ก็ไม่สะดวกเดินก็ไม่ค่อยจะสะดวกเนี้ย แรงที่เราจะไปช่วยกันทำมาหากินมันก็ลำบากนะลุงเนาะ ตอนนี้ลุงอ้อเป็นห่วงอะไรป้ามากที่สุดห่วงอะไรในบ้านหลังนี้มากที่สุดครับ ห่วงห่วงป้าศรีเนี่ยครับ แค่แกมันไม่ค่อยดีเป็นน้อง
หวานมีน้ำความดัน กูอยู่ดีก็วูบไปเลยอย่างเงี้ย เวลานอนตื่นเช้ามาต้องคอยปลุก

เรียนค่ะ เรียนกศน.
ตอนแรกเรียนปวช แต่คือย่าไม่มีค่าเทอมให้ค่ะไม่จ่าย ก็เลยออก มาดรอปมาสองปีแล้วค่ะ เสียใจมากไหมลูกที่ไม่ได้มีโอกาสเรียน
กับเพื่อนในชั้นเรียนเหมือนกับคนอื่นเขา เสียใจค่ะแต่ก็ ไม่เป็นไร ทำไงได้เงินไม่มี ต้นทุนเราไม่เหมือนคนอื่นเขา ตอนนี้หนูช่วยอะไร
กับทั้งสองท่านบ้างอะลูก ก็จะตื่นมา
ไปช่วยจัดร้านเสียบลูกชิ้นช่วยขายของอะค่ะ
แล้วหนูก็จะรับจ้างน้าปั่นน้ำแข็งใส่ขายวันละห้าสิบบาท

หาเงินเรียนเอง จะได้ไม่เป็นภาระของท่านด้วยเนาะ

ที่มันเกิดขึ้นในบ้านของเราวันนี้ที่ป้าต้องมาในรายการเกมต่อชีวิตเพราะอะไรครับ
เพราะป้าอยากมีเงินไปใช้หนี้เขา
อยากจะช่วยเหลือน้องที่เป็นมะเร็งอยู่
โดยที่ว่าการไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งก็ต้องใช้จ่ายใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วก็ดูแลพ่อแล้วก็หลานค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดว่าป้าได้ทุนไปต่อลมหายใจ
ป้าคิดว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรก่อนครับ
อันดับแรกใช้หนี้เขาก่อนเลยค่ะ

แล้วก็ที่เหลือมาเป็นทุนทำมาค้าขาย
เลี้ยงพ่อกับน้องแล้วก็หลาน
เห็นบอกว่าอยากมีร้านขายของชำเล็ก
ใช่ค่ะก็อยากจะเปิดชำว่าขายอยู่ในบ้าน
แล้วก็ให้ น้องชมพู่ขายลูกชิ้นทอด หน้าตึกอะไรอย่างนี้ช่วยกัน
ช่วยกันสองแรงแข็งขันหรือไม่นะถ้าพูดจริงนะว่าถ้ารถเข็นเนี่ยยังยังโชคดีอยู่เนี่ย

จะได้ได้แบบมีรายได้สักสองสามทางด้วยกัน ผมขอให้โชคดีนะป้านะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ก็คงต้องทำไปตามกติกาตอบโจทย์ของเราสี่ข้อ
ถ้าวันนี้โชคดีนะฮะอาจจะได้ทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้าน

หินที่ว่าหนักนี่นะครับถ้าเราแค่วางมันลงก็จะรู้สึกว่าหายหนัก
ที่เกิดจากการดูแลปากท้องแปดชีวิตภายในบ้านของป้าศรี
จะวางทุกข์นี้ลงได้อย่างไรในเมื่อทุกคนท้องก็ยังไม่อิ่ม
นี่จึงเป็นโอกาสที่ป้าศรีครับมาขอกู้วิกฤตในวันนี้
บนเวทีชีวิตแห่งนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
มาลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวป้าศรี
ว่าจะสามารถคว้าเงินทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปต่อลมหายใจได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ห่อขนมเทียนจำนวนเก้าลูกภายในเวลาสองนาทีครับ
เวลาได้อยู่เวลาได้อยู่พอดีๆสวยๆสวยๆสวยๆสวย

โปรดติดตามตอนต่อไป